วันนี้มาดูกันก่อนเรื่องของกทมที่เกิดความสับสนอลหม่านกันอยู่พอสมควร
ทันทีที่มีข่าวออกมาว่าสั่งปิดห้าง
หลังจากนั้นไม่นานออกมาบอกใหม่ว่าไม่ปิดแล้ว
แล้วก็กลับมาว่ามีคำสั่งสรุปแล้วก็คือปิดเนี่ยนะคะห้างสรรพสินค้าในโซนอื่นๆที่ไม่ใช่ซูเปอร์มาร์เก็ต
ซึ่งก็จะปิดสถานประกอบการในกรุงเทพเพิ่มเติมมา ยี่สิบสอง วัน
ก็คือตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปจนถึง สิบสอง เมษายน
ก็ขอความร่วมมือประชาชนแล้วค่ะบอกว่าอย่ากักตุนอาหารเลย
เพราะว่าร้านอาหารซูเปอร์มาร์เก็ตตลาดขายของสดยังขายได้ตามปกติ

ส่วนผู้ป่วยโควิดวันนี้ยอดก็เพิ่มน่าตกใจเหมือนกันค่ะ

กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยได้แถลงถึงเรื่องของจำนวนผู้ป่วยเพิ่มมา แปดสิบเก้า ราย

สำหรับกลุ่มแรกเนี่ยเป็นผู้ป่วยที่มีประวัติในการสัมผัสกับผู้ป่วย
หรือเกี่ยวข้องกับสถานที่ที่ผู้ป่วยก่อนหน้านี้จำนวน ห้าสิบเอ็ด รายไป
ก็คือกลุ่มสนามมวย สามสิบสอง ราย และสถานบันเทิง สอง ราย
กลุ่มผู้สัมผัสกับผู้ป่วยที่มีรายงานมาแล้ว สิบเอ็ด ราย
และยังมีกลุ่มที่เข้าร่วมพิธีทางศาสนาในมาเลเซียอีกหกรายนะคะ
ส่วนกลุ่มที่สองอันนี้คือเป็นกลุ่มผู้ป่วยรายใหม่เลย
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับรายเก่าตามสถานที่ต่างๆที่รายงานไปเนี่ยนะคะ
ก็มีทั้งหมด สามสิบแปด ราย คือกลุ่มผู้เดินทางมาจากต่างประเทศ
ชาวต่างชาตินั่นเองค่ะ สิบสอง ราย
ในจำนวนนี้มีหลายรายที่มีประวัติเดินทางกลับจากไปเที่ยวผับที่ปลอยเป็ดมาด้วยนะคะ
ซึ่งก็เป็นการป่วยร่วมกับผู้ป่วยที่ยืนยันก่อนหน้านี้
ส่วนนอกจากนี้ก็มีกลุ่มผู้ทำงานหรืออาศัยในสถานที่แออัดต้องใกล้ชิดคนจำนวนมาก
หรือเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติเนี่ยหกราย
และก็รอผลสอบสวนโรคอยู่นะคะ
มีประวัติเสี่ยงเพิ่มเติมอีก ยี่สิบ รายค่ะ
ซึ่งในจำนวนนี้มีนางสาวแพรวานิชาพัฒน์ดารานักร้องนักแสดงรวมอยู่ด้วย
รักติดไซเรนนะคะ หลายๆคน รู้จัก เพลงนี้ ใช่ ค่ะ
สำหรับผู้ป่วยอาการหนักเนี่ยมีเพิ่มอีกสี่รายค่ะ
จากเดิมสามรายเพราะฉะนั้นตอนนี้ผู้ป่วยหนักมีอยู่เจ็ดรายนะคะ
ทุกรายต้องใส่เครื่องช่วยหายใจและเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด
และมีผู้ป่วยหนึ่งรายที่รักษาหายและให้กลับบ้านแล้วค่ะ
ตอนนี้ยอดผู้ป่วยสะสมก็เลยรวมทั้งหมด สี่ร้อยสิบเอ็ด ราย
เป็นผู้ป่วยที่ยืนยันติดเชื้อรักษาในโรงพยาบาล สามร้อยหกสิบหก ราย
กลับบ้านแล้ว สี่สิบสี่ รายนะคะ
และเสียชีวิตไปอีกหนึ่งศพอย่างที่เห็นในภาพกราฟิกให้เรา
ที่เราทำให้คุณผู้ชมได้เห็นง่ายแบบนี้นะคะ
ในที่ประชุมคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อกรุงเทพมหานคร
วันนี้ก็มีประกาศออกมานี่แหละค่ะ
เป็นมติให้สั่งปิดสถานประกอบการตามมาตรา สามสิบห้า พระราชบัญญัติโรคติดต่อ พศสองพันห้า
เพิ่มเติมเป็นระยะเวลา ยี่สิบสอง วัน
มีผลก็คือตั้งแต่วันพรุ่งนี้ถึง สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ
ซึ่งสถานที่ที่มีการสั่งปิดเพิ่มเติมนะคะ
มีสปานวดเพื่อสุขภาพ
สถานบริการควบคุมน้ำหนัก สปาอาบน้ำตัดขนสัตว์ ลานสเก็ตหรือโรลเลอร์เบลด
กิจการเสริมสวยคลินิกเสริมความงามสวนสนุกโบลิ่งตู้เกม
กิจการบริการคอมพิวเตอร์ สนามกอล์ฟ สนามฝึกซ้อมกอล์ฟ
สระว่ายน้ำกิจการศักดิ์ผิวกิจการบริการเลี้ยงและดูแลเด็กที่บ้าน
บริการดูแลผู้สูงอายุที่บ้าน สนามพระ สนามชนไก่ และก็สนามซ้อมชนไก่
สถานที่จัดประชุมและนิทัศกาลตลาดทุกประเภท
ยกเว้นแผงของสดและแผงค้าที่จำหน่ายอาหารตามความจำเป็นต่อการดำรงชีวิตประจำวันนะคะ
ห้างสรรพสินค้ายกเว้นส่วนซูเปอร์มาร์เก็ตเท่านั้น
สถานพัฒนาเด็กปฐมวัย สถานศึกษารัฐ เอกชน โรงเรียนประจำ โรงเรียนนานาชาติ โรงเรียนสอนศาสนา โรงเรียนกวดวิชาทุกแห่ง
สถาบันการศึกษาระดับมหาวิทยาลัย บัณฑิตวิทยาลัย ทั้งของรัฐและของเอกชน
รวมถึงสถาบันอบรมวิชาชีพทั่วกรุงเทพเลยนะคะ
อ่านี่ก็เป็นรายชื่อของสถานบริการที่จะต้องปิดนะคะ จนถึง สิบสอง เมษายนนี้
ซึ่งกทมเนี่ยก็ขอความร่วมมือไปถึงประชาชนด้วย อันนี้ต้องขอความร่วมมือทุกคนจริงๆนะคะ
ค่ะ ไม่ต้องกักตุนสินค้าคือซื้อแค่ตามความจำเป็น เพราะร้านอาหารก็ยังเปิดตามปกติเนี่ยแหละค่ะ
เพียงแต่ว่าต้องปรับรูปแบบก็คือไปซื้อกลับไปทานที่บ้านไม่ไปทานที่ร้าน ใช่
แล้วก็ซูเปอร์มาร์เก็ตอย่างนี้ก็ยังเปิดร้านสะดวกซื้อก็ยังเปิด
แต่เขาบอกว่าขอให้หมั่นทำความสะอาดบ่อยๆ มีจุดบริการแอลกอฮอล์เอาไว้บริเวณทางเข้า
เพื่อความสะอาดและปลอดภัยด้วยแล้วก็อย่างที่เห็นตลาดถ้าเป็นของสดก็ยังขายอยู่
เพราะฉะนั้นให้แม่ค้าตลาดสดแล้วก็ให้คนที่ประกอบการกิจการร้านอาหารเขามีรายได้บ้างนะคะ
หรือว่าแวะไปซื้อแล้วก็บอกเขาว่าใส่ถุงกลับบ้านแล้วกลับมาทานที่บ้านก็ได้ค่ะ
ประชาชนไปแห่กันซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่ห้างสรรพสินค้ากัน
หนาแน่นมากอันนี้คือดูแล้วน่ากลัว
เพราะว่ายิ่งคนรวมตัวกันโอกาสใน การ แพร่เชื้อมันก็ง่ายขึ้นนะคะ ใช่ ค่ะ
อันนี้เป็นห้างย่านศรีนครินทร์ เป็นภาพล่าสุดเลยที่ทีมงานเราเก็บมาให้ดูนะคะ
เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ย รถติดยาวมากพวกห้างค้าปลีกต่าง
ติดตั้งแต่ทางเข้าอะ แล้วคือข้างในก็ติดรถเข็นแบบนี้ค่ะ ใช่เพราะ
แห่มาซื้อของแล้วบางคนไม่ได้ซื้อกันแค่คันเดียวนะคะ
รอต่อคิวเนี่ยคือคนนึงมีอย่างน้อยเนี่ยสามรถเข็นได้
ขอย้ำแล้วกันนะคะว่าอย่ากักตุลสินค้าจนมันมากเกินไป
เอาพอดีพอดีเพราะว่าอย่างที่บอกเขายังเปิดอยู่เรื่อยนะคะเรายังไปซื้อ
แวะออกไปซื้อได้เรื่อยป้องกันตัวเองเยอะนะคะ
อย่าให้มันต้องถึงขนาดนี้เลยเพราะว่าการที่เรากักตุนไปเยอะ

แล้วจริงคือที่เชลล์จัดวางเนี่ยมันเหมือนกับเกลี้ยงเลย
แล้วยิ่งไปเกิดกระแสว่าโอ้โหตายแล้วของหมดเนี่ย
คือต้องใจเย็นเพราะว่าคือคนถ้าไปซื้อพร้อมกัน
คือเขาก็นำมาจัดวางไว้ไม่ทัน
คือมันมีในสต็อกอยู่นะ คะ ก็ต้องเอ่อฟังข่าวแล้ว ก็ใช้วิจารณญาณด้วยอืม ใช่ ค่ะ
อย่าเพิ่งรีบไปซื้อไม่ต้องกักตุนขนาดนั้นนะคะ